วันนี้ก่อนที่จะมาเชียงรายพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปที่ภูเก็ต
ไปตรวจสอบความคืบหน้าของเหตุการณ์แล้วก็คดีที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรือนักท่องเที่ยวที่ล่มที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปนะครับไปดูการช่วยเหลือ
แล้วก็ค้นหาผู้สูญหายกรณีเรือนักท่องเที่ยวชาวจีน

โดยบอกว่าการทำงานจะต้องเป็นระบบนะครับ
ทุกคนต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
ต้องปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
และจะต้องไม่โทษกันไปกันมา
รัฐบาลไทยก็พยายามที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว
ให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะฮะ
แต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยทำถูกกฎหมายแค่ไหน
แล้วใครมีหน้าที่ต้องควบคุมดูแลผู้ประกอบการเหล่านี้

ประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงของจีน

ที่ช่วยดูแลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี
ขณะเดียวกันในส่วนของรัฐบาลไทย

ล่มนะครับเป็น เรือของบริษัทที่เป็นนอมินีนะฮะของจีนมีคนจีนมาเปิดในไทยนะครับใช้ชื่อคนไทยมาเปิดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังดำเนินการตามกฎหมาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เริ่มมาจากการไม่เชื่อฟังกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
ที่ประกาศแจ้งเตือนเรื่องมรสุมไปแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องไปจัดการกัน
เขากำลังดำเนินคดีอยู่กำลังจัดหาโดยดำเนินคดีอยู่
ครับ ข้อข้อดีข้อเสียแม้ว่าบางทีเขามาซื้อกิจการเยอะก็จริงแต่ว่าปัญหาเรื่องแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นนี่มันจะต้อง ก็ก็ก็เขาเนี่ย
เขาไม่เขาไม่เชื่อไงเขาไม่
เชื่อกรมอุตุเราก็เป็นอย่างนั้น ก็ไป
ไปคือ ก็ต้องแก้ไขกันไปนะ เพราะว่าเราก็มีกฎหมายอยู่แล้ว
คือเรื่องเรือนอมินีชาวจีนที่เกิดเหตุเนี่ย
มันก็เริ่มมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญนี่ก็คือ

แล้วไทยไม่ได้อะไรเลย ใช่เม็ดเงินไม่ได้ตกถึงคนไทย

ก็ชักชวนจัดโปรแกรมทัวร์ว่าอ่า
ชาวจีนอยากมาเที่ยวเมืองไทยหลายวันหลายคืนราคาแบบถูกมาก
แต่มาถึงเนี่ยก็มีคนจีนนั่นแหละ
มาเปิดบริษัทเปิดกิจการต่างในไทย
โดยใช้ชื่อคนไทยอย่างเรืออย่างนี้ก็ใช้ชื่อคนไทยแต่ว่าคนจีนเป็นเจ้าของ
พยายามปราบรามอยู่สักพักใหญ่แล้วนะคะเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
พาไปซื้อของที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็เป็นร้านของคนจีนหมดใช้ชื่อคนไทย
มันก็เลยกลายเป็นว่าไทยไม่ได้อะไรเลยแถมพอ ฝ่าเรือออกไปฝ่ามรสุมออกไป
แล้วไปเสียชีวิตกันอย่างนี้ไทยเราก็เสียชื่อเสียงอีกนะครับ
เรือล่มที่ภูเก็ตเนี่ยตอนนี้มีข้อมูลบริษัทเรือที่เป็นนอมินีจากต่างชาติ
เป็นเจ้าของอยู่ เจ็ดถึงแปด ราย บริษัทเหล่านี้คนจีนว่าจ้างคนไทยให้เปิด
ใช้ชื่อเป็นเจ้าของแทน

จะใช้กฎหมายเรื่องการฟอกเงิน

แล้วจะใช้เรื่องของระบบภาษีเนี่ยไปตรวจสอบนะฮะ